เรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้มันจริงหรือว่าไม่จริง

ว่าเธอโดนคุณสัยโดนคนทำของใส่
ถูกผีกุมารทองแล้วก็สัมภเวษี

โอ้โหนี่ไงนี่เลยค่ะนี่นะคะคุณหนูมี่ชาวบึงการค่ะ
นี่เธออาศัยอยู่ที่ศาล สาราศาลปู่ศรีสุโธทุ่งศรีเมือง
เขตเทศบาลเมืองบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

ชาวบ้านก็เอ๊ะมันดูอันตรายเป็นผู้หญิงด้วย
กลัวว่าจะเกิดอันตรายอะไรยังไงขึ้นมาอยู่คนเดียวแบบนี้
ก็เลยแจ้งแอดมินเพจบ้านดุงให้มาช่วยเหลือค่ะเธอบอกเธอหนีออกจากบ้านจริงๆเพราะแม่มีสามีใหม่แล้วไล่ออกจากบ้าน แต่พอถามไปถามมาเธอบอกเหมือนเธอโดนทำคุณไสยอะ
มีกุมารทองอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย
แล้วก็มีผู้ชายร่างดำมาเกาะที่หลังเธอ
ทำให้เธอเกิดอาการตัวร้อนปวดหัวปวดตัว

นี่สงกรานที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปอยู่พระธาตุพนมสี่วัน

พอกลับไปบ้านอีกรอบกระวนกระวายกระวนกระวาย
สุดท้ายนั่งรถโดยสารมาที่อำเภอบ้านดุง
เผื่อกุมารทองกับชายร่างดำจะออกจากร่าง

ก็เลยมานอนรอที่ศาลปู่ศรีสุโธก่อน
มันไม่ให้เราสบายเลย ค่ะ ถ้าเขา ไม่ใช่ป่วยค่ะ มันเป็นอาการ ไสยศาสตร์อาถรรพ์ คือหนูโดน
คนโดนของโดนทำอะทำอยู่ตลอด ทั้งหวังดีแล้วก็ไม่หวังดี ไม่เกี่ยวกับป่วย ไม่เกี่ยวกับป่วย เรื่อยๆบางทีก็เป็นกุมารทองแต่ว่าเป็นไม่ใช่พวก เด็กน่ารักเป็นกุมารทองตัวสีดำก็จะช่วยแกะได้ถ้าแกะฝั่งนี้แล้วมันก็
คือเขาจะพยายามแก้ให้ได้แก้ให้ได้
ตามหาคุณหนูมี่นี่แหละไม่เจอตัวค่ะ
พอสอบถามแม่บ้านที่ดูแลสารพ่อปู่ก็บอกอ๋อเมื่อเช้าเนี่ย
เพราะว่าก็เป็นห่วงเป็นผู้หญิงคนเดียวมาอยู่กลางค่ำกลางคืนมันอันตราย
เราก็เลยติดต่อไปหาคุณวีรพลนะคะแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
เขาก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจนำตัวคุณหนูมี่ไปฝากไว้ที่พมเทศบาลเมืองบ้านดุงให้ดูแลเบื้องต้นก่อน
แล้วตัวเขาก็โทรไปหาแม่คุณหนูมี่เพื่อบอกเรื่องราวดังกล่าวแล้วล่ะ
แล้วก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำแต่คำว่าอยากกินขอกินหน่อยขอกินหน่อยอยากกินอยู่อย่างเงี้ย

นั่นน่ะสิแล้วพอตกบ่ายก็ชอบหนีออกจากบ้าน
ทั้งที่เมื่อก่อนลูกไม่เคยเป็นแบบนี้เลยก็ช่วยแม่ทำงานตามปกติ
ก็เลยอยากจะให้คนที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับศัยทรงศัยศาสตร์เนี่ยมาดูให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้เราก็เอาแกไปไปไหนแล้ว อืม ตอนนี้อยู่ที่โรงพักก่อนครับ เพราะว่าจะรอพรุ่งนี้พาไปที่ศาลไปไปพาไปที่คำชะโนดเพราะแกว่าแกอยากไปคำชะโนด
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณวีรพลบอกว่าก็จะพาคุณหนูมี่ไปที่ศาลคำชโนธ
เพราะว่าตัวเธอบอกว่าอยากที่จะไปคำชโนธไปหางานทำ
คือภาพรวมดูแล้วเนี่ยดูเผินเหมือนจะปกติพูดคุยรู้เรื่อง
แต่พอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณสัยอะไรอย่างนี้เหมือนกลายเป็นอีกคนนึงเลยอะค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือพาคุณหนูมี่ไปรักษาหน่อย
เพื่อที่จะคืนคนคุณภาพกลับสู่สังคมอีกครั้งหนึ่ง